อันนี้เป็นการล่วงละเมิดทางเพศที่สำเร็จแล้วก็นานถึงสี่ปีด้วยนะคะ
ก็คือมีเด็กชายอายุสิบเจ็ดปีโรงเรียน
เป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษนุโลก
ถูกคนที่ส่งเสียเรียนหนังสือมาตลอดสี่ปีเนี่ย

อุตส่าห์จะปิดปากไม่บอกใครแล้ว

แล้วก็เล่าให้ฟังทนายก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้ว
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องแจ้งความ
เด็กไม่อยากแจ้งความไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต
เพราะว่านึกถึงบุญคุณของคนคนนี้
ที่เขาส่งเสียเลี้ยงดูให้ทุนให้เรียน

ท้ายที่สุดทนายความบอกว่า

ส่วนเรื่องคดีความก็ต้องแจ้งความนะฮะ
ใช่ค่ะทนายคนนี้ก็คือนายสรษักมุทาวันนะคะ
นำตัวนายแดงเป็นนามสมมุติอายุสิบเจ็ดปี

ต่อเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
เพื่อให้ช่วยเหลือหลังจากที่นายแดง
ถูกชายอายุประมาณห้าสิบปีแล้วนะ

ข่มขืนกระทำชำราวตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี
ซึ่งตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นปหก

ก็คือนายแดงไปอยู่ด้วยกันที่บ้านพัก
ส่งเสียเลี้ยงดูให้เรียนหนังสือตั้งแต่ม หนึ่ง ก็คือจบป หก แล้วก็บอกเดี๋ยวส่งเสียให้ เรียนต่อให้เรียนต่อม หนึ่ง เลย ส่งเสียมาทั้งหมด สี่ ปีตอนนี้ก็คืออยู่ม สี่ แล้วนะคะ มีการขอมีเพศสัมพันธ์ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา ครับอะ โอ้ ครับ

เขาแปลกนะก็คือก่อนที่จะร่วมเพศทุกครั้ง

ผู้ก่อเหตุจะสวดมนต์ก่อน ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีการพูดจาข่มขู่ผู้เสียหายต่างนานา
ซึ่งหลังเข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพิศนุโลก
ตำรวจก็บอกรับเรื่องไว้เดี๋ยวจะจัดการให้นะคะ
นอกจากนี้ตรวจสอบไปแล้วไปพบข้อมูลลึกด้วย
ชายอายุห้าสิบปีคนนี้ก่อเหตุกับเด็กชายอีกหลายคน
ส่วนมากจะเลือกไปที่ร้านเกมไปที่ร้านอินเตอร์เน็ต
แล้วก็เลือกเด็กที่ติดเกมหน้าตาดีไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อกับแม่
ใช้วิธีการพูดจาหวานล้อม
อยู่บ้านด้วยกันไหมหรือว่าไปเล่นที่บ้านไหม
เล่นเกมที่บ้านน้าก็ได้นะที่บ้านน้ามีคอมพิวเตอร์
หรือไม่ก็เอาเงินไปมาที่บ้านน้าก่อนเดี๋ยวเอาเงินไป

ก็นี่แหละค่ะถูกขอมีเพศสัมพันธ์
ส่วนทางด้านของนายแดงผู้เสียหายเปิดเผยเพิ่มเติม
บอกว่าช่วงที่ถูกชักชวนไปอยู่กับผู้เกาะเหตุในตัวเอง
อยู่กับยายแต่ทีนี้ไม่ใช่ยายแท้
พ่อก็เสียชีวิตไปแล้วแม่ก็ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ
ผู้เสียหายเองตอนนั้นติดเกมอย่างหนักเลยก็เลยตกเป็นเหยื่อ
ล่าสุดผู้เสียหายเนี่ยหลังจากที่ยินยอมมีเพศสัมพันธ์มาสี่ปีเนี่ย
ล่าสุดคือไม่ยอมให้ถูกกระทำชำราวอีก
ก็เลยถูกชายอายุห้าสิบปีไล่ออกจากบ้าน
ตัวเองก็ยอมออกจากบ้านนะคะไปทำงานที่ร้านอาหารในตัวเมืองพิศนุโลก
พบกับทนายความนายนี้แล้วก็เล่าให้ฟัง
ทนายบอกว่าเดี๋ยวพาเข้าแจ้งความค่ะ
ตอนนี้ตำรวจเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้ว
พร้อมแจ้งความดำเนินคดีฐานความผิดข่มขืน
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ส่วนตัวเด็กตำรวจส่งไปตรวจร่างกาย

แล้วก็ต้องส่งไปตรวจละเอียดอีกครั้ง
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลค่ะ